เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหผมตื่นแต่เช้า
คุณแต่งชุดนักเรียนหรือเปล่าเป็นเด็กชายสืบสกุลหรือเปล่า
ถ้าแต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียนคงเป็นเด็กโข่งนะ
ก็ไปสำรวจตรวจสอบว่าบางโรงเรียน
ที่เขามีการบริหารจัดการในวันเปิดเรียนเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
ผมไปสักประมาณเจ็ดโมงกว่า

เขาก็เตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์
แต่เฉพาะกลุ่มนักเรียนบางกลุ่มนะคุณนะ

แต่ละโรงเรียนก็มีการบริหารจัดการภายใน
และการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์

บอกว่านักเรียนของเรา สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน

คุณครูมาวันนี้ครบหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน
แต่นักเรียนมาประมาณแค่ร้อยกว่าคน

คือกลุ่มเด็กที่เกรดยังไม่เป็นที่พึงพอใจ
ในช่วงของการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา

และเป็นเด็กนักเรียนชั้นมสามและมหก

ที่มีความจำเป็นต้องมาเรียนออนไซต์
กับคุณครูประจำวิชาอย่างใกล้ชิดคุณ

ที่จะทำให้เด็กจบทั้งมต้นและก็มปลายนะครับ
ดังนั้นก็เลยต้องมาเรียนแบบออนไซต์
แต่ว่าจะเป็นการเรียนระยะสั้นคุณ

กับสองประเมินผลสำริด
ขณะที่เด็กนักเรียนคนอื่นยังคงเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน

โรงเรียนสุรสักมนตรีเรียนออนไลน์กี่เปอร์เซ็นต์
พอบอก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มาเรียนแบบออนไซต์

จากนั้นนะคุณช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายน

ก็จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนแบบช่วงเวลาสั้นนะครับ
จากนั้นทางโรงเรียนจะประเมินศักยภาพ
ในการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์
เรียนกับครูที่โรงเรียนแบบเต็มรูปแบบ

พอมั่นใจไหมว่าจะเปิดออนไซต์ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
พอบอกยังเลยยังเลย
ขอดูก่อนขอดูเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนนะฮะ
เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการสรุปกันอีกครั้ง
จะตัดสินใจในการบริหารจัดการเรียนการสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โรงเรียนประเมินและแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มใหญ่ดังนี้คุณ
หนึ่ง กลุ่มห่วงใยคือกลุ่มที่พ่อแม่ผู้ปกครอง

และสองกลุ่มห่วงใยจากผลการเรียนที่ไม่พึงประสงค์

จากกรณีเด็กนักเรียนศูนย์เสียพ่อแม่จากโรคโควิด สิบเก้า
พ่อแม่ตกงานนะฮะมีผลกระทบจากเศรษฐกิจและครอบครัว
แล้วก็เด็กนักเรียนที่ย้ายถิ่นฐานด้วยนะครับ

ครูก็สอนเด็กนักเรียนแบบออนไซต์ไปด้วยที่มาเรียน

ครูก็สอนแบบออนไลน์กับเด็กนักเรียนที่อยู่ที่บ้านด้วย
ใช่เพราะว่าเพื่อนในห้องนี้แปลว่าจะได้เรียนพร้อมกันเลย

อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านแต่เนื้อหา

ใช่ค่ะคือแล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละโรงเรียนนะ
ต้องบอกว่าไม่ได้เปิดออนไซต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกโรงเรียน
ออนไซต์ส่วนใหญ่ในกรุงเทพหกสิบสามแห่ง

โรงเรียนใหญ่ส่วนใหญ่ยังไม่เปิด

น่าจะเหมือนอีกหลายโรงเรียนอย่างหอวัง

ทางผู้บริหารโรงเรียนต้องประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่ง
จะมีการแจ้งประกาศว่าจะเปิดเรียนออนไซต์หรือไม่

นี่เมื่อกี้คุณไปโรงเรียนเด็กโตแล้วใช่ไหม
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปโรงเรียนเด็กเล็กบ้างค่ะ
อนุบาลเด่นล่าตรงบางแคร์
คือพอโรงเรียนเด็กเล็กเด็กเขาปิดเทอมนานคุณดูสิ
ครูนี่คุณครูนะคะใส่ชุดมาสคอตมาแบบนี้
นี่เป็นอะไรบ้างเนี่ยมีแบบเอลซ่า
สโนไวท์ก็มี ใช่ค่ะมากันหมดแบบนี้

แล้วให้เด็กเนี่ยไม่ร้องกระจองงอแงเด็กเล็กไงคุณ
นี่ฮะพี่เสือเจ้าหญิงเจ้าชายมาต้อนรับหมดเลย
ใช่ค่ะแหมพ่อแม่ผู้ปกครองก็จูงมือลูกหลาน

เด็กบางคนก็ร้องไห้งอแงเหมือนกัน
เพราะว่าแหมมันไม่ได้เรียนแบบนี้มาตั้งนานเนี่ย
ครูก็ต้องมาเต้นโชว์แบบนี้นะคะ

ทีนี้คุยกับผู้ปกครองถามว่าเนี่ย
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาส่งลูกวันแรกเป็นยังไงบ้าง
แม่แม่ก็สะท้อนนะคะบอกว่าปิดมานานครึ่งปีนะ
แล้วเปิดเรียนเฉพาะออนไลน์แต่เอาจริงนะบอกกับนักข่าว
พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนไม่ได้เหมาะจะเป็นครู
แต่พอมาเปิดออนไซต์แบบนี้ถามว่าคุณแม่ลังเลไหม
คุณแม่ก็ลังเลกลัวเหมือนกันว่าลูกจะติดโควิดที่โรงเรียน
แต่อย่างน้อยพอแม่ชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย
แม่คิดว่าการส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์เนี่ย
น่าจะมีประโยชน์มากกว่าเรียนออนไลน์
อย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับเด็กเล็กสมาธิที่จะจดจ่อ
บางทีพออยู่กับหน้าจอมันจะน้อย
แต่พอมาเรียนคุณครูเขาก็จัดกิจกรรมให้เด็กได้เล่น

ทีนี้ค่ะอย่างหนึ่งที่แม่บอกว่าค่อนข้างมั่นใจเพราะอะไรรู้ไหม
คือโรงเรียนให้ผู้ปกครองทุกคนเลยนะประเมินความเสี่ยง
ผ่านทางแอปพลิเคชันไทยเซฟไทยทุกวัน
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เลยมั่นใจนะ
แล้วก็นี่ให้การต้อนรับอย่างดีนะเด็กก็ตื่นเต้นเลย
ไหนครูผมไหนครูผมเจอแต่ตัวแมสคอตนะฮะ นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย

ซึ่งที่นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นางสาวตรีนุษเทียนทองลงพื้นที่เยี่ยมการเปิดเทอมภาคสอง
โรงเรียนแห่งนี้แม้จะเปิดเรียนแบบออนไซต์

อันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นการบริหารจัดการของโรงเรียนนะฮะ

นักเรียนในโรงเรียนได้รับวัคซีนไปแล้ว
ร้อยละเก้าสิบจากนักเรียนทั้งหมดกว่า สามพัน คนนะครับ

เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครอง

อันนี้คือจุดที่รัฐมนตรีศึกษาเดินทางลงพื้นที่นะครับ

ซึ่งที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี

ผอบอกว่าจะยึดการจัดการเรียนการสอน
เป็นกลุ่มขนาดเล็กลดการรวมกลุ่ม
ส่วนการรับประทานอาหารกลางวันนี่คือไม่ต้องมานั่งรวมกันนะ
คือแจกเป็นข้าวกล่องไปเลยของใครของมันแล้วก็ให้นั่งทานในห้องเรียน

เพราะว่าเด็กจะได้ไม่ต้องรวมกลุ่มกัน
เออนะฮะเด็กต้องเปลี่ยนวิถีใหม่เหมือนกัน

โรงเรียนให้ผู้ปกครองเตรียมอาหารให้เด็กไปเองด้วย

ส่วนที่โคราชคึกคักไม่แพ้กันครับ
โรงเรียนทานประสาทเพชรวิทยาอำเภอโนนสูง
เปิดเรียนแล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะสลับกันเรียน
แบบคู่และวันขี้นะฮะผลัดกันเรียนคนละวัน
แต่ยังมีบางโรงเรียนในพื้นที่อำเภอโนนสูงของโคราช

เพราะว่าโรงเรียนถูกน้ำท่วมคุณ

กว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ

เราไปคุยกับผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนสุขานารีมา
เด็กยังเล็กยังไม่ได้รับวัคซีนแต่ก็มั่นใจกับมาตรการของโรงเรียนค่ะ
นี่ค่ะคือที่โคราชทีนี้ไปดูภาคใต้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งในเจ็ดจังหวัดสีแดงเข้มคือนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ
ซึ่งทางคณะกรรมการควบคุมโรคของทางจังหวัด
ยังไม่อนุญาตให้สถานศึกษาเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบปกตินะ
แต่ให้โรงเรียนที่มีความพร้อมเปิดแบบออนไลน์ในภาคเรียนที่สองวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จะคงมาตรการแบบนี้ไปอีกระยะหนึ่งรวมถึงต้องประเมินสถานการณ์
ดังนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ชมข่าวเที่ยงอยู่นะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองเอาส่งข้อความมาบอกกันหน่อยไปส่งลูกมา
คุณมั่นใจยังไงบ้างที่ลูกหลานคุณไปเรียนออนไซต์นะคะ
ใช่ครับแล้วก็บรรยากาศของการเปิดประเทศด้วย
เช่นเดียวกันเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวในบ้านเรา
และการรับนักท่องเที่ยวจาก หกสิบสาม ประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำเข้ามาในบ้านเรา
เดี๋ยวทีมข่าวเราก็มีรายงานให้ทราบเช่นเดียวกันนะครับ

ไม่ได้จะไปต่อยใครนะ แต่ต้องกาดไม่ตกนะครับ